ไม่ใช่แค่เรื่องของฟืนไฟที่อยากจะเตือนคุณผู้ชมนะคะ

ฉะนั้นเนี่ยคนยังคงเดินทางกันอย่างต่อเนื่อง
หลายคนนะคะขอหยุดยาวต่อจนถึงสัปดาห์นี้เลย
แล้วก็กำลังเดินทางกันอยู่ระวังเรื่องของรถหน่อย

รถตู้บรรทุกผู้โดยสารมาถึงสิบห้าคน
กลับจากช่วงเทศกาลปีใหม่ปรากฏ
อัดชนท้ายเข้ากับรถสิบล้อ

รถตู้คันนี้อยู่กันเป็นสิบสิบคน
แล้วรถเนี่ยมันอัดติดท้ายอยู่กับสิบล้อ
คนเจ็บในรถตู้เนี่ยเขาบอกว่าเจ็บกันหลายคนเลย

กว่าจะขนย้ายลำเลียงผู้บาดเจ็บ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพนะคะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยก็คือหน้าศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ อยู่ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี กู้ภัยร่วมกตัญญูและแพทย์

นำคนขับแล้วก็ผู้โดยสารออกมาจากรถตู้

หลังจากไปชนท้ายรถสิบล้อเข้า
สภาพรถตู้ด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินเลยนะคะ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมด สิบสอง ราย
เป็นผู้ชายด้วยกันห้าค่ะแล้วก็มีผู้หญิงเจ็ด
ทางด้านของคนขับรถสิบล้อเนี่ยชื่อว่านายภัยทูลบุญชัยอายุห้าสิบห้าปี
ไปถามมาเบื้องต้นก็เห็นบอกว่ารถเนี่ยที่เป็นรถสิบล้อ
บรรทุกปูนมานะคะเต็มคันรถเลย
มาจากจังหวัดสระบุรีกำลังจะไปส่งที่ไซส์งาน
หลโยธินเจ็ดสิบเอ็ดในกรุงเทพส่วนผู้โดยสารหนึ่งคน
ที่จะเป็นพยานและบอกเล่าได้นะคะก็คือคุณนิรุธนะคะ
คุณนิรุธอายุสี่สิบสี่ปีเจ้าตัวมากับรถตู้คันดังกล่าว
บอกแบบนี้ว่าขึ้นรถตู้มาจากจังหวัดศรีสะเกด
จะไปพระรามสองเพราะกลับมาจากเทศกาลปีใหม่นี่แหละ
แล้วในรถทั้งหมดเนี่ยรวมคนขับแล้วมีกันสิบห้าคน
ออกจากศรีสะเกดมาสองทุ่มระหว่างทางเขาบอกว่า
มันออกมานะมันก็มืดแล้วใช่ไหมหลับกันหมดทั้งคันรถแหละ
จริงคนขับเขาก็มีจอดแวะนอนสองรอบด้วยกันนะ
แล้วไม่รู้ยังไงถึงมาชนอัดเข้ากับสิบล้อแบบนี้ค่ะ หลับหมด
มีคนมาเต็มคัน ครับ ออกจากนู่นมากี่โมงครับ สองทุ่มจากศรีสะเกษ อืมแต่คนขับเขามีอาการง่วงเลยไหม ออกสองทุ่มครับ ครับ ครับก็มีอาการง่วงแต่เขาจอดสองครั้งแล้วครับ ครับ ไม่ครับ อ๋อจอดพักสองครั้งแล้ว จอดเข้าห้องน้ำเหรอ
นี่ก็คือความแปลกใจของผู้โดยสารที่มาด้วยคือเขาบอกว่าคนขับรถคงง่วง
จอดนอนสองรอบนะ แต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุ
แสดงว่าคือเขาต้องง่วงหนักมากจริงแล้วมันไม่ไหวนะคุณคิงแบบนี้
หรือว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นด้วยหรือเปล่านอกจากความเพลียของคนขับ
นั่นน่ะสิ ใช่ค่ะระวังกันหน่อย ต้องตรวจสอบนะฮะ

ตอนนี้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวก็หนึ่งคือเอารถออกจากพื้นที่ไม่พอแค่นั้น
แต่เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตลอดทาง
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วคนขับหลับในจริงหรือเปล่านะ
อะต้องเตรียมดำเนินคดีต่อแล้วค่ะต้องไปดูว่าเป็นความประมาทหรือเปล่าเนาะ
เห็นภาพที่ชนมาแล้วหน้ายับไปครึ่งคัน น่ากลัวมากนะฮะ ยับเข้าไปเลย ค่ะ